เรามาดูความเคลื่อนไหวนะครับของวอเล็กบอลกันบ้าง
เมื่อวานก็มีการจัดงานเพื่อให้กำลังใจนักกีฬาที่รับใช้ชาติในทุกชุดนะครับ
แล้วก็มีบทสัมภาษณ์มาจากกลุ่มห้าเซียนนักกีฬาตัวหลักวอเล็กบอลหญิงนะครับ

ถ้าเกิดจะเลิกเนี่ยก็ต้องเลิกในรายการที่ทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
หลังจากที่วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายที่ญี่ปุ่นได้

กลุ่มห้าเซียนที่ประกอบไปด้วยนุสราต้อมคำปลื้มจิตถิ่นขาว
วิลาวันอภิญญาพงศ์อนุมาสิทธิรักษ์แล้วก็มริกากันทองเนี่ยอาจจะอำลาทีมชาติ
แต่ว่าพวกเธอยังไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์แบบจริงจังเลยนะครับ
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่เลิกเล่นทีมชาติไทย
หากว่าจะเลิกเล่นก็ขอทำผลงานให้ดีที่สุด
เป็นการส่งท้ายอย่างสวยงาม
แล้วก็นุสรานะครับยังมองว่าการกลับมาทำทีมของทางโค้ชด่วน

หลังจากสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนั้นยังไว้วางใจให้ทำหน้าที่ต่อไป
หลังจากที่ก่อนอันนี้ประกาศลาออก
ที่ไม่สามารถพาทีมวอเล็กบอลหญิงไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายได้
เขาบอกว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าอยู่กับทีมมานาน

แล้วโค้ชด่วนเนี่ยก็รู้ดีว่าสมาคมเนี่ยต้องการอะไรด้วยครับ
แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นโค้ชต่างชาติ
อาจจะทั้งเปลี่ยนแปลงในครั้งยิ่งใหญ่
เราอาจจะค่อนข้างที่จะลำบากในของ
ช่วงแรกเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเราคิดว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้
แต่ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากกว่า
ณวันนี้เราเพิ่งได้เจอกันพร้อมหน้าทุกคน
หลังจากที่เราแข่งเสร็จเรายังไม่เคยเจอกันแล้วก็
เราก็ยังไม่ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่เลยเรื่องนี้เหมือนกัน
ว่าจะไปในทิศทางไหนแล้วก็จะหยุดเมื่อไหร่จะ
จะหาทางออกแบบไหนให้นักกีฬาทุกคนก็
เราเราพูดง่ายถ้าเราจะอำลากันทุกคน

แล้วก็เราอยากให้แฟนชาวไทยก็ได้จดจำพวกเรา
ในในรูปแบบที่สวยงามเหมือนกัน